ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชมมีน้องนักศึกษาที่วิทยาลัยแห่ง
หนึ่งของร้อยเอ็ดมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีบอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งในวิทยาลัยแห่ง
ผู้หญิงคนนี้ทำผิดแล้วก็เรียกมาพบส่วนตัว
แต่สิ่งที่ทำคือพูดจาแทะโลม
แล้วก็ไปลวนลามน้องนักศึกษาผู้หญิงนะคะ
ล่าสุดมีคลิปปรากฏออกมาคุณผู้ชมไปชมพร้อมกันค่ะ
ปิดวิดีโอโให้ดูออกสิบนาทีจากนั้นครูจะเข้ามาก็ทำให้ใหม่ จากหลังจากเปิดวิดีโอโคแล้วก็เอา เนี่ย ไม่ไม่ไล่ดูแพ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ดู แต่มันจะลำบากเนี่ยครับผู้อย่าง จากนั้นครูจะอุปถัมภ์เอง
เป็นคลิปเสียงนะ นี่แหละ โอ้โห
จะอุปถัมภ์เองจะส่งค่านู่นค่านี้ให้ครบสามปีนะ

เป็นคลิปเสียงนะคะแต่ว่าก็ต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องฟังข้อเท็จจริงจากสองฝ่ายก่อนนะคะ

นักศึกษาได้นำคลิปนี้มาร้องเรียนกับทีมข่าวของเราบอกว่า
มีครูในวิทยาลัยแห่งหนึ่งอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
มีพฤติกรรมคือเรียกนักศึกษาหญิงเข้าไปคุยตามลำพัง
แล้วเสนอจ่ายค่าเทอมค่าดูแลเลี้ยงดู
โดยต้องแลกกับการหลับนอนกับครูคนนี้นะคะจนจบการศึกษา
โดยทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี๒๕๖
รอดมาได้นานมากนะคะกินบุญเก่าอยู่ได้นานมากนะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อต้นปีนะคะมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง
จู่ก็ถูกเรียกเข้าไปตักเตือน
โดยครูคนดังกล่าวอ้างบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้
มีพฤติกรรมคือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเสี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ มีการ พูดจา แทะ โลมหมายถึงว่าอาจารย์ คนนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่า กูมีไหม ไม่มี ก็คุยไว้
มีการพูดจาแทะโลมลักษณะคือจะล่วงละเมิด
ด้วยการจับหน้าอกน้องเบื้องต้นผู้ปกครอง
ของนักศึกษาหญิงคนดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
เพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับครูคนดังกล่าวนะคะ

แล้วก็ยินดีนะคะถ้าเกิดว่าอาจารย์คนที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยอยากจะชี้แจง นะคะใช่ครับ